นับตั้งแต่วันนี้แล้ววันนี้มีการประชุมคอรมอลด้วยใช่ไหม

ไม่มีเอาออกหมดแล้วออกหมดแล้วนะคะ

เป็นไปตามกระบวนการมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด
สิบเก้า ก็คือตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข

ข้าราชการภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นนายกเองก็เป็นตัวอย่างที่ดี
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่บ้านพัก
การประชุมคณะรัฐมนตรีก็นี่แหละประชุมกันแบบนี้
คุณผู้ชมแน่นอนว่าเพื่อเป็นการลดการเดินทาง
ของเจ้าหน้าที่แล้วก็ข้าราชการที่เกี่ยวข้อง
ในการปฏิบัติงานเพราะหากถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรี
เดินทางมาปฏิบัติงานที่ธรรมเนียบรัฐบาลนั่นแปลว่าอะไร
เจ้าหน้าที่ข้าราชการฝ่ายต่างก็ต้องมาทำงานด้วย
โอ้โหคราวนี้ก็เป็นการรวมตัวถูกไหมคะ
ก็คุยกันทางนี้แหละค่ะออนไลน์เอาแล้วกันนะคะ
คือท่านทำเป็นตัวอย่างแก่ภาคการทำงานอื่นด้วยไง
นะคะส่วนในสัปดาห์หน้าก็จะพิจารณาดูวัน
แล้วก็เวลาตามความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
รวมทั้งดูสถานการณ์ในการแพร่ระบาดของโรคด้วย
ไม่ได้หมายความว่านายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่นะ
บางคนโอ้นายกไม่เข้าธรรมเนียบดูซิมีวันหยุด
ไม่ใช่ท่านทำงานแหละทำงานอยู่ที่บ้านท่านชี้แจงแบบนี้นะคะ
ยังสั่งการได้ทุกฝ่ายเหมือนเดิมการสื่อสารก็จะ
เน้นเรื่องของออนไลน์เป็นหลักนะคะ
ส่วนลุงป้อมหลายคนเป็นห่วงค่ะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะ
ข้าราชการที่ทำงานกับท่านนี่นี่คืออะไรคะ
นี่ภาพเก่าใช่ไหมก็จะเป็นภาพนี้ลักษณะภาพนี้คล้ายเหมือน
ทำไมเราเห็นแต่ภาพลุงป้อมเดินลงบันได
อยากเห็นแบบเออนั่งทำงานภาพแบบเออเหมือนนายกอะเห็นไหม

คือหลายคนที่เป็นห่วงล่าสุดเจ้าหน้าที่คนดังกล่าว
ไม่ได้ใกล้ชิดกับพลเอกประวิทย์โดยตรงนะคะ
ถือว่าไทม์ไลน์เนี่ยคือไม่ได้ใกล้ชิดโดยตรง
แต่ถามว่าลุงป้อมเสี่ยงไหมก็ยังเสี่ยง
ถึงแม้ว่าเป็นวงรอบนอกก็ตาม
เพราะฉะนั้นท่านเองก็ต้องอยู่บ้านนะคะ

จบค่ะ ครับ